คุณผู้ชมชอบทานสาหร่ายพวงองุ่นไหมครับ

เหรอครับบางคนเดี๋ยวนี้เอามาทานเล่น
เป็นกับแกล้มก็ได้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
แต่ส่วนตัวผมชอบทานกับน้ำพริก

เขาซื้อสาหร่ายพวงองุ่นมา
ลูกกินแล้วแต่แม่เพิ่งมาเห็น

เป็นตัวประญาติเป็นอะไรก็ไม่รู้

ที่เห็นเห็นอยู่แล้วสามตัว

แม่ในคลิปบอกว่าพญาติหรือปริงอะ คืออย่างนี้ครับทีมข่าวไปพูดคุยกับนางสาว
ปรียากรพรมทองอายุสี่สิบแปดถ้าเป็นเจ้าของคลิปเนี่ยอยู่ที่ลำทับกระบี่เล่าบอกว่าเย็นวันพุธที่ผ่านมา
ซื้อสาหร่ายพวงองุ่นจากแม่ค้าในตลาดลำทับสองถุงสี่สิบโอ้ถูกมากเลยนะแม่ถูกมากเลย
จะเอามากินกับน้ำพริกให้อร่อยสักหน่อยมาถึงบ้านแกะใส่ถ้วยทันทีไม่ได้ล้างนะ
แกะใส่ถ้วยทันทีลูกนั่งกินข้าวอยู่ก่อนแล้วหยิบไปกินจนอิ่มคราวนี้เธอจะมากินต่อ
คุณผู้ชมครับกินไปได้สองสามคำเอ้ยอะไรขยับ มันเป็นตัวสีดำๆเล็กๆยาวประมาณสองเซนติเมตรเนี่ยฮะ
มันขยับได้อยู่ด้วยกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บผมเรียนเสียงแม่เขาเลยนะฮะ
แม่บอกโอ้โหขยะแขยงกินไม่ลงแล้วช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ครับ
หยิบถุงสาหร่ายขึ้นมาดูอีกเอ้ามันยังไม่หมดไม่ตายนี่
เริ่มกังวลแล้วไอ้ที่ลูกกินเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะอยากจะให้ผู้รู้ช่วยมาอธิบายหน่อย
ทีมข่าวสอบถามไปที่นางวัลลีเสริมศักดิ์ครับ
เขาบอกว่าที่เห็นนั้นคือหนอนทะเลครับเขาเรียกว่าหนอนทะเล
จะพบมากในฤดูฝนถ้าหน้าแรงจะไม่ค่อยมีเวลาเก็บสาหร่ายขึ้นมาจากทะเลเนี่ย
จะมีหนอนติดมาบ้างยืนยันว่าไม่ใช่พญาติ
ไม่ใช่ปลิง หนอน พวกนี้ อ่ามันมาเกาะกินสาหร่ายเป็นปกติอ่าอ่า โล่งใจไปเปลาะหนึ่ง อ่า
แต่มันจะไม่ไปโตในท้องถ้าเรากินเข้าไปครับ
มันเป็นเหมือนกับหนอนในทะเลอะค่ะ มันหนักอยู่กับน้ำ
มันเป็นเหมือนกับเป็นเป็นหนอนจากทะเลใช่ไหมครับมัน ติดขึ้นมาจากทะเลใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีอันตรายกินเหมือนกิน
ถ้ากินเข้าไปถ้าเคี้ยวจนมันแตกไม่เป็นไร

ใช่ค่ะไม่มีอันตรายไม่ไม่ไม่ไปเกิดในท้องอะไรอะค่ะ
คือกรณีที่ตลาดลำทับ
ก็ไม่รู้นะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยรับมาจากไหนนะครับ

แนะนำว่าถ้ากลัวจะเจอหนอนทะเลล้างน้ำก่อนได้ครับ
แต่คุณผู้ชมครับผมเคยล้างน้ำจะกินสาหร่ายแบบนี้นะครับ
จะกินค่อยล้างอย่าไปล้างทั้งหมด
ไอ้ที่เรากินไม่หมดหรือถ้าเราวางทิ้งไว้ล้างแล้วไม่ได้กินนะ
มันเฉา มันจะเฉาฟีบลงไปเลยแหละ

ต้องล้างทำความสะอาดแต่มันก็ดูน่ากินนะมันก็น่าจะกรอบๆ
กรอบครับกรอบเค็มแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด

ค่ะหุงข้าวรอเลยค่ะ หุงข้าวรอเลย